เรามีรัฐบาลที่มีแก่นำโดยพรรคเพื่อไทยมีนายกรัฐมนตรีชื่อคุณเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทย
แน่นอนนะคะสิ่งที่ประชาชนถามถึงก็คือนโยบายที่ทางพรรคเพื่อไทยหาเสียงเอาไว้
จะทำได้จริงหรือเปล่าจะได้เมื่อไหร่
โดยเฉพาะเรื่องของการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
ให้กับทุกคนที่มีอายุสิบหกปีขึ้นไป
แต่คุณผู้ชมคะคือล่าสุดเนี่ยทางพักเพื่อไทยออกมาบอกแล้ว
ว่านโยบายนี้ทำได้จริงแต่น่าจะได้ใช้นู่นเลย
เมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคือสงกรานต์ปีหน้า
ดังนั้นตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นใครมาบอกว่าให้โหลดแอป
หรือมี เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามาว่าให้กดลิงก์
เพื่อที่จะรับเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทคือมิจฉาชีพนะคะ
อย่าไปกดอย่าไปโหลดอย่าเข้าไปนะคะ
มันมีเป็นแอปมาให้เลยพี่อุ๋ยอืม
นี่คือหน้าตาของแอปพลิเคชันรับสิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
หรือลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
หรือรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล หนึ่งหมื่น บาท
คนไทยรับสิทธิ์หนึ่งหมื่นบาทมันจะมีหลากหลายชื่อแบบนี้ค่ะ
หลอกให้คนไปดาวน์โหลดหลอกให้คนไปกรอกข้อมูล
อย่าไปหลงเชื่อนะคะนี่คือมิจฉาชีพนะคะ
มีลิงก์มาให้ด้วยนี่อย่าไปกดลิงก์เลยนะคะ
พลตำรวจรีอำนาจไตรพจน์รองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีออกมาเตือนค่ะ
แล้วแจ้งว่าคุณได้รับเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทโปรดติดต่อเจ้าหน้าที่
ถ้ากดเข้าไปนะคุณผู้ชมมิจฉาชีพมันจะทำแบบนี้
มันจะถามข้อมูลมันจะให้ติดตั้งแอปพลิเคชัน
มันจะให้ลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
แล้วจะหลอกให้กรอกข้อมูลส่วนตัว
ชื่อนามสกุลเหล็กบัตรประชาชนอาชีพรายได้
แล้วก็หลอกให้ตั้งค่าให้เข้าไปในโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชม
มันจะไปควบคุมโทรศัพท์มือถือเลย
แล้วมันก็จะหลอกให้กดรหัสหรือพินหกหลัก
แล้วก็จะหลอกให้สแกนใบหน้าไอ้สแกนใบหน้าเนี่ยเนี่ย
เวลาเราโอนเงินใช่ไหมถ้าเกินห้าหมื่นมันต้องสแกนใบหน้า
มันจะหลอกตามขั้นตอนแบบนี้เลยค่ะ
หรือบางทีก็จะให้โอนเงินค่าธรรมเนียม
เพื่อนำรหัสธุรกรรมธนาคารไปใช้
แล้วก็ควบคุมโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหาย
เพื่อหลอกโอนเงินจากบัญชีของผู้เสียหาย
ไปยังบัญชีของมิจฉาชีพ
อันนี้เล่าให้ฟังว่ามิจฉาชีพเขาใช้วิธีการแบบนี้
อย่าไปหลงกลนะคะอย่าไปหลงเชื่อนะคะ
คือทางรองโฆษกภักดิ์เพื่อไทยนางสาวตรีชดาศรีธาดาออกมาย้ำเลยค่ะว่า
ให้ระวังค่ะให้ระวังจริงแอปพลิเคชันเหล่านี้ยังเป็นของปลอมทั้งนั้น
แล้วที่มีประเด็นว่ายกเลิกและไม่แจกเงินดิจิทัลหมื่นนึงและอันนั้นก็ข่าวปลอมนะคะ
ตอนนี้พักเพื่อไทยอยู่ระหว่างการจัดตั้งรัฐบาล
คือยังไม่ได้เข้าไปบริหารประเทศเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ดังนั้นยังไม่มีแอปพลิเคชันให้โหลดยังไม่มีลิงก์ให้เข้าไปนะคะ
คือนโยบายนี้อย่างที่มิ้วบอกอะค่ะเพื่อไทยบอกว่าน่าจะใช้ได้จริงๆอะนู่นปีหกเจ็ดช่วงเมษายนช่วงสงกรานต์นะคะ ทั้งหมดจะต้องฟังจากทางด้านของพรรคเพื่อไทยแล้วก็จากรัฐบาลเท่านั้นนะคะที่จะ บอกว่าเป็นเรื่องจริงเพราะว่าออกมาจากตรงกลางนะคะอย่าไปฟังข่าวแชร์เพราะตอนนี้แชร์เยอะมากนะคะทั้งยกเลิกโครงการ
ก็ไม่จริงค่ะ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเดินหน้าตามที่หาเสียงไว้ทุกประการนะคะ ทุกโครงการด้วยค่ะ ไม่ว่าใครจะแชร์อะไรไป อย่าไปกด อย่าเผลอไปกดนะคะ

ตอนนี้พรรคเพื่อไทยกำลังรวบรวมข้อมูล
แล้วก็หลายคนถ้าเกิดโดนก็สามารถส่งข้อมูลมาแจ้งให้กับทางพรรคเพื่อไทยได้ทราบด้วย
จะได้เป็นต้นทางในการที่เราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ได้นะคะ
คุณผู้ชมคะรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลก็บอกว่า
มั่นใจว่าประชาชน ห้าสิบ ล้านคนจะได้ใช้เงินดิจิทัลช่วงสงกรานต์ปีหน้านะคะ
งบประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ล้าน บาท ยืนยัน ว่า ไม่กระทบวินัย การเงินการคลังของประเทศค่ะ เพราะฉะนั้น ก็ ก็ ฝากเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความเป็นห่วงนะครับว่าก็
ซึ่งคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีก็สั่งการแล้วนะคะ
ให้เร่งทำเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเพราะถือว่าเป็นนโยบายแรกที่วัดใจประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเลยนะคะ
คาดว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวและจะดำเนินนโยบายอื่นๆตามขั้นตอนต่อไป
ทีนี้ค่ะที่เพื่อไทยหาเสียงเอาไว้คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าใครบ้างจะได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
เดี๋ยวมิ้วย้ำความทรงจำกันอีกทีหนึ่งดีไหมคะเราจะได้เตรียมตัวรับเงินกันปีหน้าเนาะ
คนที่จะได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทก็คือคนไทยที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปค่ะ
คนที่มีสวัสดิการอื่นอยู่แล้วอะค่ะคนพิการคนชราก็ยังได้นะคะได้เต็มจำนวนเลยนะคะ
คนที่เข้าข่ายรับสิทธิ์ไม่ต้องลงทะเบียนค่ะเพราะว่าระบบจะไปผูกกับบัตรประชาชนให้เลย
แต่ก็มีเงื่อนไขในการใช้เงินก็คือใช้ซื้ออาหารเครื่องดื่มยารักษาโรคหรือเครื่องมือในการทำมาหากิน
ในร้านค้ารัศมีสี่กิโลเมตรจากที่อยู่ตามทะเบียนบ้านแต่ทีเนี้ยมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยน
ตามลักษณะภูมิประเทศเพื่อประโยชน์สูงสุดของทุกคนเช่นคนสงสัยว่าอุ๊ยฉันอยู่ไกล
รัศมีบ้านสี่กิโลมันไม่มีร้านค้าอะไรที่ใช้ได้เลยไอ้ตรงนี้แหละค่ะ
ทางเพื่อไทยเขาบอกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อประโยชน์สูงสุดของทุกคน
แต่ไม่สามารถซื้อของบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้นะคะ รับเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลค่ะ
ก็กำหนดให้ใช้จ่ายในรัศมีที่กำหนดเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์สำคัญคือ
อยากจะกระจายรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนทั่วประเทศนะคะ
จะใช้ภายในหกเดือนนะคะใช้ทีเดียวเลยหมื่นนึงก็ได้
หรือจะทยอยใช้ก็ได้ภายในหกเดือนแต่ไม่สามารถเบิกถอนเป็นเงินสดได้ค่ะ
ทีนี้ค่ะมีคำถามอีกแล้วถ้าไม่มีมือถือไม่มีสมาร์ทโฟนมันจะได้ไหม
ทางเพื่อไทยเขาบอกว่าแค่มีบัตรประจำตัวประชาชนจะมีโค้ดให้นะคะ
สามารถใช้เงินดิจิทัลได้ค่ะ ทีนี้ค่ะ ประชาชนที่จังหวัดอุทัยธานีบอกว่า
ไม่มั่นใจเลยจะได้เงินดิจิทัลจริงหรือเปล่าจะจับต้องได้หรือเปล่า
อยากจะให้รัฐบาลชุดใหม่มาแก้ไขปัญหาของแพงก่อนได้ไหม
เริ่มจากของแพงก่อนได้ไหมเงินดิจิทัลไม่มั่นใจว่าจะได้ไหม
อันนี้คือทีมข่าวของเราเหมือนไปสัมภาษณ์มาถ้าใครได้ดูช่วงข่าวเช้าข่าวเที่ยง
จะมีเสียงสัมภาษณ์ของประชาชนในพื้นที่อุทัยธานีที่เขาบอกว่า
อยากให้แก้ปัญหาของแพงก่อนนะคะ